ไปเป็นวันที่เก้าพฤษภาคม
บอกว่าคุณใบเตยเนี่ยป่วยแล้วก็ยืนยันนะครับว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้คิดจะหนีคดี
คุณผู้ชมครับที่สำนักงานอายการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกครับ
แล้วก็ทนายความไปพบอัยการครับเพื่อขอเลื่อนฟังคำสั่งนะครับ
เป็นคำสั่งคดีที่ตัวเขาเนี่ยกับนางสาวสุธีวันกุญชรหรือว่าใบเตย
ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันกับพวกอีกแปดคน
ยืนยันว่าไม่คิดหลบหนีนะแล้วยอมรับว่า
ยังไม่ทราบว่าราคาหลักทรัพย์ประกันตัวเนี่ยนะครับจะเท่าไหร่
หากอัยการท่านมีคำสั่งฟ้องนะครับยังไงก็ขอไปเตรียมหลักทรัพย์ด้วยครับ พอดีใบเตยเนี่ยไม่สบายแล้วก็เครียดเครียดมากๆเพราะว่าดูจาก ไม่กินข้าวเครียดมาหลายวันแล้วเพราะเรารู้ว่าเขากลัวว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถคิดไปได้ต่างๆนานานะครับก็
รียดแล้วก็ความดันขึ้นสูงตอนนี้ รอผลฉีดเลือดเมื่อวานฉีดสีฉีดสีเข้าไปนะครับก็พบคล้ายๆเนื้อที่มันงอกมาเป็นติ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ารออยู่ว่า จะต้องผ่าหรือเปล่า
ก็เพราะวันนี้พี่ก็ทำเรื่องนะครับจนถึงตอนเช้าเลยส่งทนายมาก่อน
มันก็เลยดูว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไปต่างนานาแต่พี่มาอยู่แล้ว
แต่พี่รอคำสั่งถ้าสมมุติถ้าจะสั่งจริงพี่ก็ต้องมา
มาอยู่แล้วแต่ว่าต้องเอาใบเตยมาด้วยเพราะไม่งั้นผ่าไปตอนนี้มันมาไม่ได้
เดี๋ยวก็ข่าวก็ไปต่างนานาอีกยินดีอยู่แล้วครับ
เพราะว่าตั้งแต่แรกเราสู้ตั้งแต่ชั้นพนักงานจนถึงชั้นนี้นะ
มันไม่มีในหัวแต่เราเรายอมรับว่าเราสู้
เพราะเรามีหลักฐานอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อวานเรามีแค่นั้นจริง
เราพยายามจะสู้เราขอความ เป็นธรรมเราขอพยานมาเพิ่มท่านก็ให้โอกาส
ต่อมานายโกศล วัฒน์ อินทุจันยงนะครับท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคดีใบเตยเนี่ย
ท่านเปิดเผยบอกว่า สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษท่านพิจารณาแล้วนะครับ
อนุญาตให้เลื่อนนัดหมายผู้ต้องหา
โดยวันนี้นะครับมีกลุ่มผู้ต้องหาชุดนี้ยื่นคำร้องขอเลื่อนคดีหลายคน
โดยอ้างเหตุผลเรื่องของสุขภาพซึ่งใบเตยก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น
คดีนี้นะครับแบ่งผู้ต้องหาออกเป็นสามกลุ่ม
คุณผู้ชมคือกลุ่มของนายอภิรักษ์โกธิกับพวกรวมห้าคน
กลุ่มที่สองคือคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชกับพวกรวม สิบเก้า คน
แล้วก็กลุ่มของดีเจแมนกับใบเตยนะครับกับพวกรวมแปดคน
ถูกดำเนินคดีในสามข้อหานักคือ
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ผู้ต้องหากลุ่มของดีเจแมนและคุณใบเตยนะครับ
มีรายงานบอกว่าอายการเจ้าของสำนวนพิจารณาคำร้องแล้ว
มีคำสั่งฟ้องนาย เดรัลยังหนึ่งคนนะครับ
ออกไปเป็นวันที่เก้าพฤษภาคม
ขณะที่ผู้ต้องหานะครับที่เหลือเนี่ยไม่ได้มาฟังคำสั่งคดีตามนัดหมาย
โดยดีเจแมนได้เตรียมจะบวชที่วัดป่านะครับ
หากในอนาคตอายการสั่งไม่ฟ้องคดี
เพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาบอกเขาเครียดมาก
วันนี้คุณจ๊ะนงพนีมหัฐไทย
นักร้องอีกคนนึงซึ่งถ้าเราตามข่าวก็จะรู้ว่าเธอเนี่ย
ที่จะโดนหลอกให้ไปร่วมลงทุน
สรุป คู่กรณีที่จะฟ้องขอเลื่อนการมาขึ้นศาลนะครับ
แต่แจ้งทางเรามาว่าจะเจรจากลายเกลี่ย
ซึ่งก็มีคนสงสัยว่า กรณีนี้หมายถึงคุณใบเตยหรือเปล่า

แต่หมายถึงคนที่มาหลอกให้เธอไปลงทุนครับคุณผู้ชมครับ